คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของน้องนักเรียนถูกฉกบ้างค่ะ
ไม่ใช่งูนะแต่เป็นโจร
มาเอาโทรศัพท์มือถือที่น้องเขาลืมไว้ที่หน้ารถจักรยานยนต์เนี่ย
ที่สำคัญน้องเขาอุตส่าห์เก็บเงินซื้อเครื่องนี้ด้วยตัวเอง

เป็นกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาห้าแยกกลางเมืองยะลา
เห็นไหมว่าเขามายืนด้อมมองอยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์
เป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดแล้วก็มีผ้ากันเปื้อน
น่ะเห็นไหมล้วงมือเข้าไปแล้ว

หลังจากนั้นพอเห็นว่าไม่มีใครแล้วก็เลยล้วงหยิบโทรศัพท์มือถือไป
น้องเขาลืมเอาไว้ในช่องใส่ของหน้ารถไง
หลังจากนั้นก็มีการหันมามองรอบด้วยนะ

นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำ
วันอังคารที่ผ่านมาตอนหัวค่ำเลยนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยคือนางสาวแป้งนางนามสมมุติ
เป็นน้องมัธยมแห่งหนึ่ง
ที่เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองยะลา

นี่แหละค่ะช่องใส่ของหน้ารถ
ตรงนี้แหละที่หนูถูกขโมย
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
อาจจะเป็นพ่อค้าร้านอาหาร
หรือว่าเป็นพนักงานของร้านอาหารหรือเปล่า

เหมือนกับร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ
เพราะว่ารอบจุดเกิดเหตุนะคุณผู้ชม
มีร้านที่ขายอาหารอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ร้าน
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเรียกพนักงานร้านอาหารเนี่ยนะ

คาดว่าจะรู้ตัวแล้วก็ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เร็วนี้นะคะ
ส่วนน้องผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าหนูอยากได้โทรศัพท์คืนนะคะ
เพราะว่าในเครื่องมีข้อมูลสำคัญ
มีเอกสารที่เวลาหนูเรียนแล้วหนูมีการเซฟเก็บไว้

พี่ขาหนูเพิ่งซื้อมาประมาณเดือนกว่าเอง

แล้วหนูเนี่ยเก็บเงินซื้อเองโดยที่ไม่ได้ขอพ่อแม่สักบาทเดียวนะ
ดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าได้ดูอยู่
อยากให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะ

ใครจะแจ้งเบาะแสก็แจ้งไปได้เหมือนกันค่ะ
ทีนี้ไปดูอีกคลิปหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม

นี่ค่ะมีการโพสต์คลิปคนร้าย

คือฉกมือถือจากหน้าเคาน์เตอร์เป็นร้านไอศครีม
คือผู้เสียหายเขากำลังไปสั่งไอศครีม
แล้วก็วางมือถือลืมเอาไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้มาสวมรอยเลย

เขาส่งต่อให้เพื่อนอีกสองคนที่ยืนประกบข้าง
เหมือนกับแบ่งหน้าที่กัน

ดูกล้องวงจรปิดว่าจะเห็นหรือเปล่า
หลังจากที่เกิดเหตุผู้เสียหายก็แจ้งความทันที

ให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ก็จับรูปร่างลักษณะท่าทางได้ชัดนะคะ